เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งวิถีชีวิตของชาวลุ่มน้ำตาปีค่ะ
เป็นอาชีพดั้งเดิมของชาวบ้าน
ซึ่งคาดว่าน่าจะเหลือเพียงแค่ร้านเดียวลำเดียวแล้ว
สำหรับเรือขายชากาแฟค่ะ

คุณผู้ชมได้บรรยากาศแบบว่าธรรมชาติชุมชนวิถีชีวิตนะคะ
นี่คือในคลองบางไซตำบลบางไซอำเภอเมืองสุราธานีค่ะ
เป็นสัญญาณที่ชาวบ้านแถวนี้เขารู้กันดีว่า
เรือขายน้ำชากาแฟลำสุดท้ายของตำบลมาถึงแล้ว

เสียงสัญญาณแต่ปี๊ดเบาเป็นแต่ลมนะคะ
แล้วก็พร้อมที่จะให้บริการน้ำชารสเข้มข้นดั้งเดิม

เป็นแบบโบราณมากซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเรือขายน้ำชาในยุคเก่าเลยนะคะ

นางสุมาลีหนูมีค่ะแม่ค้าเล่าให้ฟังบอกว่า
รับสืบทอดเรือชามาจากแม่อีกทีหนึ่ง

ปัจจุบันนี้ก็ยังสาวอยู่ก็ยังขายอยู่แข็งแรงอยู่นะคะ
ยุคก่อนที่จะมีถนนเข้าถึงทุกซอกทุกซอยแบบนี้
ก็จะใช้เรือเนี่ยพายไปขายไปนะคะ
ขายได้วันหนึ่งเนี่ยก็ สามพัน บาทเลยทีเดียวนะจ๊ะ
ปัจจุบันขายได้เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง

ใช่ค่ะแต่ก็เอาจริงก็ยังพอสามารถเลี้ยงครอบครัวได้
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สุขสบายอะไรมากนัก
แต่ว่าก็ไม่ได้ลำบากก็อยู่อย่างพอเพียงนะคะ

เหลืออยู่เพียงลำเดียวเท่านั้นแหละ
สำหรับเรือขายชากาแฟแบบนี้ในรุ่มน้ำตาปี
เพราะว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางไซ
พยายามทำโครงการท่องเที่ยวชุมชนของตำบล
โดยมีการประสานเรือน้ำชาเข้าร่วมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างถิ่นด้วย
ให้ไปสัมผัสกลิ่นไอของความเป็นคนลุ่มน้ำ
รวมถึงชวนนักท่องเที่ยวมาเยือนตำบลบางไซ
ท่องวิถีคนในบางที่มีของดีหลากหลาย
ทั้งแกงส้มพื้นบ้านนี่โขลกเครื่องแกงกันแบบสดเลยใหม่เลย
รวมไปถึงอาหารทะเลสดด้วยนะคะ อันนี้ขึ้นชื่อ
นี่คือวิถีจากก็คือขนมจากขนมจาก
ใบจากก็เอาไปทำอุปกรณ์ต่างได้หลากหลายอย่าง
อย่างเช่นไอ้หมาตักน้ำอะไร
ที่เราได้นำเสนอกันไปแล้วนะคะและก็มีการอนุรักษ์นะคะอาชีพต่าง
อย่างเช่นเรือน้ำชาลำเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ
ถ้าใครจะไปเที่ยวนะก็ไปลองลิ้มชิมรสด้วยนะ
ได้ทานอะไรที่มันแบบชาโบราณกาแฟโบราณ บรรยากาศ
ใช่มันได้บรรยากาศ ลำสุดท้ายแล้วอะ
มันคือแบบได้กินชาริมฝั่งน้ำอะไรอย่างนี้
ดีนะบรรยากาศนะต้องไปที่สุราธานีนะคุณผู้ชมค่ะ